เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่สภาผู้แทนรัศดรกันก่อนเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่พลิกโผล่
เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ชุดที่ ยี่สิบหก เป็นการประชุมนัดแรกนะครับ
วาระก็คือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็รองประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ในที่ประชุมวันนี้เนี่ยมีพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอิน
สอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
เป็นประธานการประชุมชั่วคราวนะฮะนี่ฮะ
เนื่องจากเป็นผู้ที่มีอาวุโสมากที่สุด
อายุมากที่สุดในสภาชุดนี้นะครับ
อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ
จากนั้นก็เข้าสู่การปฏิญาณตน
แล้วก็เลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนรัศดรกันนะครับ
บรรยากาศในช่วงการประชุมนี่ก็ถือว่าคึกคักนะฮะ
สอสอที่มาประชุมร่วมกันเป็นครั้งแรกในวันนี้เนี่ย

สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะหัวหน้าพรรค
ก็ไปสวัสดีทักทายคุณวันมูฮัมหมัดนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
แล้วก็มีภาพของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลกพรรคก้าวไกล
หมออ๋องนะฮะเมื่อสักครู่นี้ไปสวัสดีคุณอนุทินชาญ
วิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
หรือแม้ กระทั่ง พลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ผมมีความมั่นใจ และมีคำสัญญา
นี่นั่งเก้าอี้สอสอสมัยแรกนะฮะนี่นะครับปกติเป็นรัฐมนตรี
จะไปอยู่ด้านบนวันนี้มาในฐานะสอสอเป็นครั้งแรก
ก็มีสสหลายคนที่เข้ามา ทักทายมาสวัสดีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนะครับ
จากนั้นก่อนเข้าสู่วาระการประชุมนะฮะ ประธานในที่ประชุมก็ได้ให้สสทุกคนกล่าวปฏิญาณตน
ก่อนเข้ารับ หน้าที่นะครับวันนี้มีทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับ
มีสองคนที่ ลาออกไปหนึ่งนะฮะอีกคนนึงก็มีเรื่องของคดี
ยังต้องรอการเลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาแทนอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้มาวันนี้คือนายสถิระ
เผือกประพันธ์สสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับ เดี๋ยวทางสำนักงาน
เลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรจะจัดให้มีการกล่าวปฏิญาณตนในการประชุมครั้งหน้า
พอเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ยืนขึ้นแล้วก็เสนอชื่อ
ในวันมุธมัธนอมธา ให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานสภา
นี่นะฮะซึ่ง ไม่มีส สคน ไหน ที่เสนอ ชื่อส สคนอื่น เข้าชิง ตำแหน่ง นี้นะครับ ครับท่าน ท่านพิธา เสนอ ท่านวัน มูฮัมหมัดนอมาทา
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลงคะแนนนะครับ ก็ถือว่ามีการรับรองแล้วก็ได้เป็นประธานสภาผู้แทนรา
ษฎร นายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็น ขอเสนอนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร

ครับท่านท่านพิธาเสนอท่าน วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับมีผู้รับรอง ถูกต้อง

ก็ถือว่าได้เป็นประธานสภาครั้งที่สองนะฮะอาจารย์วันนอร์วัยเจ็ดสิบเก้าปี
ในวันนอร์ได้ขอบคุณ เพื่อนสมาชิกนะครับที่เสนอชื่อให้มาทำหน้าที่
โดยก่อนที่จะมีการ รับรองการรับตำแหน่งได้แสดงวิสัยทัศน์ หก ข้อนะครับ เสนอชื่อผม
อย่างเช่น ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมืองใน ครั้งนี้ และ
จะน้อมนำพระราชดำรัฐ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้ไว้กับสสมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
จะทำหน้าที่อย่างโปร่งใส สุจริตตามรัฐธรรมนูลตามกฎหมายและข้อบังคับการประชุมสภา
และจะกำหนดแนวทางร่วมกับรองประธานสภาพิจารณาร่างกฎหมายญัตติกระทู้ถามอย่างเป็นระบบ
เพื่อเปิดโอกาสให้สอสอทำหน้าที่กันได้อย่างเต็มความสามารถ
ทั้งหลายให้ทำหน้าที่ เป็นประธานสภาในครั้งนี้ ผมขอยืนยัน กับท่านทั้งหลายทุกท่านว่า ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทาน
ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ ยี่สิบหก เมื่อวานนี้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์วันนอร์ยังได้โพสต์ขอบคุณสสที่ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ
เป็นการย้ำวิสัยทัศน์หกข้อในการทำหน้าที่ ล่าสุดพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ
บอกว่าอาจารย์วันนอร์ได้เซ็นใบลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
ที่เป็นกรรมการบริหารพักแล้วนะครับเพราะว่าตามระเบียบข้อบังคับแล้วเนี่ย
ผู้ที่เป็นประธานสภารองประธานสภาต้องเป็นกลางทางการเมือง
ไม่มีตำแหน่งในพักการเมืองนะฮะแต่ต้องเป็นสสนะครับ
ก็ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติในตอนนี้ไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและสอง
คือรองประธาน คนที่สองเนี่ยไม่ยากอะไรแล้ว คือท่านคุณหมอปฏิพัฒน์
ว่ามีการเสนอชื่อท่านเดียวคุณพิเชษเชื้อเมืองผ่านจากเพื่อไทย
ก็ถือว่า เป็นรองสอง โดยปริยาย จะใช้ วิธี
แต่ทีนี้การโหวตเลือก รองประธานสภาผู้แทน รัศดรคน ที่หนึ่งตรงนี้น่าสนใจเขียนเขียนชื่อ ใน
เพราะมีสอง ชื่อเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆดูที ละลำดับนะคะ เสนอ คุณ ปดิพัทธ์ สันติภาดา
เนื่องจากว่าผลออกมาถึงแม้ว่าจะไม่พลิกโผล่อะไร
แต่คนก็มองไปไกลว่าสะท้อนไปถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

คือคุณประเสริฐจันท ระรวงทองส สบัญชี ราย ชื่อ เลขาธิการพรรคเพื่อ ไทย คือท่านคุณหมอปฏิ พัฒน์แล้ว ก็ท่านเลนะ
เสนอชื่อหมออ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลกพักก้าวไกล
ในขณะที่คุณอัครเดชวงพิทักษ์โรธสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
เสนอชื่อคุณวิทยาแก้วพระใดสสบัญชีรายชื่อเข้าแข่งขัน
ดังนั้นเมื่อมีสองชื่อแบบนี้ก็ต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์กันสั้น
หลังจากนั้นก็มีการโหวตเดี๋ยวดูการแสดงวิสัยทัศน์แบบสั้นทั้งสองท่านนะคะ
ผิด ผมขอเสนอคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง

ขอเสนอท่านวิทยาแก้วภารไดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ
พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับ

คือคุณปฏิพัฒน์หรือหมอ อ๋องเนี่ยนะ คะแสดง วิสัย ทัศน์ในเรื่องของการให้ คำสัญญาว่า ชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็ม ประสิทธิภาพ
จะทำหน้าที่ รองประธานสภาอย่าง ดี ที่สุดเพราะฉะนั้น เป้า หมาย
ปราศจาก อคติเพื่อ ความสง่า งามขององค์กร และ เป้าหมายของ ผม
พร้อมเสนอกระบวนการ ตรวจ สอบฝ่าย นิติบัญญัติให้ประชาชน สามารถติดตามรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรผมจะใช้ สี่ ปีที่มีอ
กฎหมายได้อย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
ขณะที่คุณวิทยาก็มั่นใจว่าถ้าได้รับเลือกสามารถรักษาเกียรติภูมิและหน้าตาของสภา
ให้เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและสมาชิก
และยอมรับว่า บาง ยุคบางสมัยประชาชนเบื่อ หน่าย กับ สภา ที่ไร้ระเบียบ วินัย และสามารถที่จะ ทำหน้าที่ได้ให้ความเป็น กลางให้ความ เสมอภาค กับเพื่อนสมาชิกในสภา ผมให้มีความมั่นใจกับ เลขาธิการผู้แทนราษฎรจะเป็น Smart Parliament เราจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกระบวนการนิติบัญ
ญัติทั้งหมดให้มีมาตรฐานสากลให้ได้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ คือกระบวนการตรวจสอบนิติบัญญัติที่ประชาชนสื่อมวลชน และเพื่อนสมาชิก
จะสามารถติดตามกระบวนการของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้อย่างโปร่งใส ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผมทำหน้าที่ในตำแหน่งรองประธานสภา ผมพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวนโยบายของประธานสภา
และสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ให้ความเป็นกลางให้ความเสมอภาคกับเพื่อนสมาชิกในสภา
ผมให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ครับว่า จะมีระยะเวลาหนึ่งปีสองปีหรือสามปีหรือกี่ปีครับในสมัยประชุมนี้
ในสมัยของสภาชุดนี้ ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางและรักษาเกียรติภูมิของสภาไว้ให้ดีที่สุดครับ
ก็เป็นการแสดงวิสัยทัศน์สั้นๆทั้งสองท่านนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการโหวต คือที่ประชุมใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ ให้สมาชิกลงคะแนน ด้วยวิธีการเขียนชื่อบุคคลที่ต้องการจะให้เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ใส่บัตรลงคะแนน ที่เจ้าหน้าที่แจกเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ใส่ในซองสีน้ำตาล หย่อนในกล่องใส แล้วก็มีการนับคะแนนขั้นตอนเป็นแบบนี้นะคะ
มาดูผลการนับคะแนน ผลการนับคะแนนปรากฏว่าคุณปฏิพัฒน์หรือหมออ๋องจากก้าวไกลเนี่ยค่ะได้สามร้อยสิบสองคะแนน คุณวิทยาแก้วพระใดจากรวมไทยสร้างชาติหนึ่งร้อยห้าคะแนน งดออกเสียงที่หลายคนมองว่าน่าสนใจตัวเลขงดออกเสียงเจ็ด
บัตรเสียสองใบนะคะ รวมผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบหก ท่าน
จริงแล้วจะมีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ขาดไป สอง ท่าน แต่ว่าในการประชุมโหวตเลือกวันนี้ก็
จากการตรวจสอบนะคะสองเสียงที่หายไปก็คือคุณสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
คือจริงแล้วมานะคะมาร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ได้อยู่ต่อในการร่วมลงคะแนน
เลือกประธานและรองประธานสภา คุณสถิระเผื่อประพันธ์สสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ท่านนี้ไม่ได้มาร่วมประชุมนะคะ ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่า
เรื่องของผลการนับคะแนนการโหวตเลือกรองประธานท่านที่หนึ่งอะค่ะน่าสนใจ
ลองดูนิดนึงดีไหมคะมีการวิเคราะห์แบบนี้ค่ะคะแนนที่หมออ๋องหรือคุณปฏิพัฒน์จากก้าวไกลอะค่ะ
ที่ได้รับเสียงสนับสนุนก็คือสามร้อยสิบสองใช่ไหมคะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
สงสัยได้มาจากฝ่ายค้านสามเสียงเพราะ คือสสก้าวไกลเนี่ยโดนคดีไปหนึ่งคนก็ขาดไปหนึ่งใช่ไหมคะ
คุณสุชาติก็ไม่ได้ลงคะแนนอีกหนึ่งพลตำรวจโทวิโรธงดออกเสียงในฐานะประธานชั่วคราว
ทำให้เหลือเสียงของฝั่งรัฐบาลจริงๆเนี่ยสามร้อยเก้าหมายความว่าที่ได้เพิ่มมาอีกสามเนี่ย มาจากฝ่ายค้าน
ส่วนคะแนนของคุณวิทยาจากรวมไทยสร้างชาติที่ได้หนึ่งร้อยห้าเสียง ขาดไปแปดสิบสามเสียงในส่วนของฝ่ายค้านนะคะ
คาดว่าส่วนหนึ่งเป็นของพรรคภูมิใจไทยที่ส่วนใหญ่งดออกเสียงค่ะ
เดี๋ยวมีทางซุ่มเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะคะว่าทำไมถึงงดออกเสียงหรืออย่างไรฟรีโหวตอย่างไรเดี๋ยวตามข่าวกันต่อ
แต่คาดว่าเสียงที่หายไปคือภูมิใจไทย ทีเนี้ยค่ะที่ประชุมก็ได้มีการเลือกรองประธานคนที่สอง
พอผลโหวตคนที่หนึ่งจบใช่ไหมคะก็มาคนที่สองพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติ
เสนอคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจากเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สองท่านเดียวไร้คู่แข่งเลย
ก็ถือว่าไม่ต้องมีการโหวตอะไรนะคะหลังจากการประชุมเนี่ยคุณพิเชษก็บอกว่าเพิ่งรู้ตัวเมื่อคืน
ว่าถูกเสนอชื่อให้เป็นรองคนที่สองเชื่อว่าพักคงเห็นว่าอยู่ในสภามานาน
เข้าประชุมมาตลอดน่าจะรู้ปัญหาต่างเกี่ยวกับสภา
คิดว่าจะหารือกับประธานและรองประธานคนที่หนึ่งให้กระทรวงต่างๆมาพบปะกับสสอย่างน้อย
หนึ่งครั้งในหกเดือนมาทำความเข้าใจเรื่องการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดต่างๆ
รื้อฟื้นขยายสำนักงานสภาที่อยู่ในจังหวัดต่าง
ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวขอต่อเนื่องจากบรรยากาศการเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและสองนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมติดตามกันมาว่าผลโหวตก็ไม่ได้พลิกโผล่อะไร
แต่มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเลือกรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
คนที่หนึ่งเพราะว่ามีสองชื่อมีหมออ๋องจากก้าวไกล
และมีคุณวิทยาแก้วพระใดจากรวมไทยสร้างชาติ
พอมีสองชื่อแบบนี้ก็ต้องมีการลงมติเป็นการลงมติแบบลับ
ทีนี้ตัวเลขที่ออกมามันจะสะท้อนให้เห็นอะไรได้บ้าง
ตัวเลขที่ออกมาที่มีการโหวตให้หมออ๋องทางก้าวไกล
ก้าวไกลมองเลยว่านี่แหละตัวเลขที่สะท้อนออกมาสามร้อยสิบสองเสียง
สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของพักร่วมรัฐบาล

แหมแถมบวกได้จากฝ่ายค้านมาอีกตั้งสามเนี่ย

คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของก้าวไกล
พร้อมด้วยคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋อง
ในฐานะรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็เลยแถลงข่าวร่วมกันเลยนะคะ
หลังจากมีการโหวตเสร็จสิ้นเรียบร้อยยืนยันว่า
นี่สะท้อนให้เห็นถึงเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรค
ที่สามารถรวบรวมคะแนนเสียงไม่ให้แตกแถว
มีเอกภาพในการโหวตไปในทิศทางเดียวกัน
โดยเฉพาะการโหวตรองประธานสภาคนที่
คือหมออ๋องเนี่ยได้สามร้อยสิบสองเสียงตัวเลขนี้ชัดเลย
นี่คือเอกภาพนี่คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
นี่เป็นทิศทางที่ดีเพื่อเข้าสู่การจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนการผลักดันกฎหมายสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องแรงงาน
กลุ่มชาติภัณฑ์สุราเก้าหน้าสมรสเท่าเทียม
ยืนยันว่าจะไม่เป็นอุปสรรคนะคะในเรื่องของการผลักดันกฎหมาย
ก้าวไกลเพื่อไทยจะร่วมกันผลักดันกฎหมายร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมคดีการแสดงออกทางการเมือง
การแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ
ยืนยันว่าทุกฝ่ายจะร่วมให้ความเห็นชอบ
ในการผลักดันกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชน
จริงแล้วตัวเลขที่ กรณีของรองประธานคนที่หนึ่งคุณปฏิพัฒน์
ก็เห็นว่ามีการโหวตแข่งนะครับ
ตัวเลขที่ออกมา สามร้อย สิบสอง เสียง
ตัวเลขที่ที่ออกมาแสดงถึงเอกภาพ
แล้วก็แสดงถึง ความเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันของพวกเรา
แล้วก็มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
น่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับว่าสิ่งที่เราได้แถลงข่าว
พี่น้องประชาชนใน สองสาม ครั้งที่ผ่านมา
รวมถึงสิ่งที่เราได้แถลงร่วมเมื่อคืน
สามารถที่จะผลักดันข้อตกลงต่างๆของพรรคจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับในการเข้าสู่การจัดตั้งรัฐบาล ต่อไป
หมออ๋องค่ะคุณปฏิพัฒน์ก็กล่าวเสริมนะคะว่า
ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงในการโหวต
แม้จะมีการเสนอชื่ออีกท่านหนึ่ง

ได้แสดงวิสัยทัศน์คะแนนที่ออกมา
ก็ถือว่าตัวเองได้รับความไว้วางใจ
และที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ
ทางคณะทำงานมีข้อตกลงว่า
ประธานสภาและทีมประธานสภา

ให้ สภาไทยของเรา ก้าวหน้า โปร่งใส ตอบในฐานะ สส นะครับ
เป็นของพี่น้อง ประชาชนให้มาก ยิ่งขึ้นในฐานะของ รองประธาน
ส่วนตัวได้มีโอกาสได้คุยกับ อาจารย์วัน นอร์นะคะ สภานะครับเมื่อมีการบรรจุญัตติ
คุณวันมุธมัธนอมธาแล้วก็เห็นตรงกันในหลากหลายมิติ
จะมีการผสมผสานระหว่างประสบการณ์
ความรู้ความตั้งใจเทคโนโลยีใหม่เข้าด้วยกัน
เพื่อให้สภาของเราก้าวหน้า
วันนี้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างดำเนินไปได้เรียบร้อยดี

ต่อให้จะมีการเสนอชื่ออีกท่านหนึ่งมา
แล้วคะแนนที่ออกมาก็ผมได้รับความไว้วางใจ
ผมมีโอกาสได้คุยกับทางท่านอาจารย์วันนอร์นะครับ
ก็เห็นตรงกันในหลากหลายมิติ
แล้วก็จะผสมผสานระหว่างประสบการณ์นะครับ
แล้วก็ความรู้ความตั้งใจใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกัน
ผมคิดว่าจะเป็นส่วนผสมที่ดีมากที่ทำให้สภาของเรานั้นก้าวหน้าได้นะครับ
บอกว่าจะเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสีสันการประชุมสภาวันนี้หน่อยนะครับ
คือบรรยากาศการเลือกประธานกับรองประธานเนี่ยก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไรมากนัก นะฮะ ค่ะ
แต่บรรยากาศสีสันอื่นอันนี้แม่นี่ฮะมีคนไปเห็นจังหวะตรงนี้พอดีนะครับ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคนะครับ
แต่บางทีมันเป็นภาพนิ่งอะใช่ไหมฮะภาพนิ่งภาพเดียวนะครับ
ภาพเคลื่อนไหวท่านก็มีนะฮะ แต่ไม่รู้มันอาจจะเป็นจังหวะพอดีเห็นท่านก้มหน้าอยู่
เห็นแต่ด้านหลังนะครับคนก็เลยมองว่าเอ๊ะไปแซวว่าท่านหลับหรือเปล่านะฮะ
เขาใช้คำว่าภาพคล้ายหลับค่ะมีคำว่าคล้ายนิดนึงพี่อุ๋ยภาพคล้ายนั่งหลับ
บางคนก็บอกเอ๊ะนั่งดูโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า อาจจะอ่านไลน์อะไรอยู่ ค่ะ
บางท่านก็แซวขออนุญาตอย่าโกรธกันนะคะแซวว่านี่ไงนายกนอนมา นอนมา
นี่เห็นไหมซ้ายมือท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับจังหวะแม่ไปเป็นภาพนิ่ง
แล้วคนก็เลยเอาภาพนิ่งนี้อย่างขวามือนี่ก็คือเขาไปโพสต์ไว้ในเพจอ่า
มีคนนึงส่งข้อความมาบอก มาละโทษทีงานยุ่งมาก
อีกคนก็บอกโหกว่าจะตอบเรานั่งเฝ้ามือถือจนหลับเลยอะ
เพื่อนก็บอกเวอร์แล้วเฝ้าจนหลับเนี่ยเหรอมันเป็นยังไงนึกภาพไม่ออก
เพื่อนก็เลยส่งภาพนี้ไปให้ เพจวิวาทะนะฮะ ก็เอาภาพนี้ไปแซว
บอกนายกนอนมาของจริง ส่วนผู้ใช้ทวิตเตอร์บางคนนะครับ
ก็เอาไปแซวกันบอก คนอื่นดิวลับ ส่วนลุงป้อมดิวหลับ
มีคนที่ใช้ทวิตเตอร์ เอาภาพไปแซวอีกนะฮะ
จะเห็นกลุ่มสอสอบอกฟ้องอาจารย์ละ เด็กชายป้อม
โดนลงโทษแน่ ภาพนี้เหมือนมีคนถ่ายรูปแล้วไปฟ้องหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาไปตัดต่อหรือเปล่าด้วยนะ ใช่สงสัยว่าเอ๊ะถ่ายจริง
หรือว่าตัดต่อเอาภาพไปแปะในมือถือพอดีหรือยังไง เพราะตรงนั้นน่ะคือสสก้าวไกล ค่ะ
เหมือนใครเอ๊ะถ่ายรูปไปฟ้องเหรออะไรแบบเนี้ยว่าลุงป้อมท่านหลับอะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนส
สเดินไปคุยด้วยจังหวะเห็นหน้าจอมือถือซึ่งไม่รู้ตรงนี้เขาตัดต่อหรือเปล่านะฮะอ่า
ทีนี้มีอีกมุมนึงนะครับคุณเท่าพิพบลิ้มจิตกรสอสอของพระเก้าไกล
ตอนที่ขึ้นไปนับคะแนนการเลือกรองประธานคนที่หนึ่งเนี่ย
เขาจะมีตัวแทนแต่ละพักขึ้นไปขานชื่อขานคะแนนกันด้วยนะครับ
คุณเท่าพิภพนี่โพสต์นะฮะบอกวันนี้พูดชื่อปฏิพัฒน์ ไปสามร้อย สิบสองครั้ง
หากกลับบ้านไปนอนละเมอชื่อนี้ขอคุณภรรยาเข้าใจด้วยนะครับ
นี่เพราะว่าคุณปฏิพัฒน์หมออ๋องนี้ได้สามร้อยสิบสองคะแนนใช่ไหม
ค่ะก็ต้องเปิดกระดาษที่เขียนชื่อแล้วก็อ่านนะคะ เหมือนตอนเลือกตั้งเลยอะ
บัตรดีปฏิพัฒน์

บัตรดีปฏิพัฒน์ อืม

คุณทวิภพก็เลยกังวลเดี๋ยวคืนนี้นอน เดี๋ยวเมียงง ค่ะ
ปฏิปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์ อ่าท่านผู้ชมครับ บัตรดีปฏิพัฒน์
ส่วนหน้าอาคารรัฐสภานะครับวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพระเก้าไกล นี่วันนี้ก็คือวันนี้เขามีบรรดา
วันนี้ก็ถอดสูตรนะมาพบกับบรรดาผู้ที่มาชูป้ายให้กำลังใจ เขาตะโกนเรียกนายกนายกนายกกัน
นั่นคุณรังสิมันโรมนะฮะ คือบางคนนี่ร้องไห้นะครับโผล่เข้ากอดคุณพิธา
บอกตอนนี้ลุ้นวันนี้มาลุ้นเรื่องโหวต ประธานรองประธาน
เดี๋ยวต้องลุ้นหนัก เตรียมวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า
นี่ฮะคุณพิธาก็ทยอยแจกลายเซ็นให้ด้วยนะครับ คุณพิธาบอกว่างานแรกที่จะทำนะฮะ
ก็คือประชาชนไม่ควรต้องมารอตากแดดตากฝน ข้างนอกอาคารรัฐสภาแบบนี้
รวมถึงจะไปสร้างห้องสมุดเป็นที่ให้นั่งรอด้วย
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสสได้ง่ายเหมือนกับมาตรฐานสากล
คนที่หนึ่งแล้ว ครับ ได้รองประธานคนที่สองแล้ว ครับ งานแรกที่พวกเขาทำก็คือไม่ให้ประชาชนมาตากฝนอย่างนี้ต่อไปแล้ว ครับ ดีไหม ครับ แต่ประชา

ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลง เพราะไม่เชื่อว่า สิบสี่ ล้านเสียงต้องการให้มีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา